เงินให้ห้าร้อยก็เอาเรื่องนี้เนี่ยมาแจ้งบอกว่ามีหลักฐานรวมไปถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้ว่าตกลงแล้วการเลือกตั้งเป็นวันไหนกันแน่
เรื่องนี้ดูเหมือนว่ารองนายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองามจะมีคำตอบแล้วนะคะ ผมมองว่าสามกับสิบเนี่ยจะจัดก็ได้แต่ว่าอาจจะกระชั้นไปเมื่อเทียบกับวันที่จะประกาศพระราชกฤษฎีกาซึ่งยังไม่รู้เลยว่าจะประกาศเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้เหลือระยะเวลาหาเสียงเลือกตั้งสั้นหรือน้อย ถ้าหากสิบเจ็ดเดี๋ยวมันก็จะไปมีปัญหากับเด็กสอบ ที แคส อีก ซึ่งวันนี้สำรวจแล้วเป็นแสน
คน และเป็นวัยที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งนั้น แล้วเขาคงไม่ขยับอะไรของเขากันอีกแล้วล่ะ มันก็จะเหลือ ยี่สิบ
ก็น่าจะเหมาะที่สุดเมื่อคำนึงถึงหัวต้นทางคือการประกาศใช้พระราชกฤษฎีกา
แบบนี้น่าจะมีเหมือนจะเลือกรับแบบนี้หรือเป็นการแบ่งเกิดได้

ก็บบัตรประชาชนให้ได้ สี่หมื่น ใบ ให้หัวละ ห้าร้อย บาท คิดเป็นเงินกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ถือเป็นการซื้อเสียงเนี่ย นายนิพิฏฐ์บอกว่าปลัดกระทรวงมหาดไทยได้โทรศัพท์มาสอบถามเรื่องนี้เหมือนกันนะ แล้วก็รับปากกับเขาด้วยว่าจะตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ปรากฏ ยืนยันบอกว่าหลักฐานนั้นโยงไปถึงกรรมการบริหารพรรคนั้นด้วย
ถือเป็นความผิดเข้าข่ายยุบพักได้เลยนะคะ
และยังมีความผิดตามกฎหมายฟอกเงินอีกด้วย
ที่จะทำให้กรรมการบริหารพักยกชุดถูกยึดทรัพย์
ก็เตรียมที่จะนำพยานหลักฐานเข้าร้องต่อกกตสัปดาห์หน้าแล้วค่ะ
ส่วนทางด้านของนายกอบศักดิ์ภูตระกูลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหนึ่งในสี่รัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐบอกว่าพร้อมจะลาออกแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ยินเลยนะเขาบอกว่าเขาพร้อมจะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วค่ะ
งานต่างในความรับผิดชอบมันจะเสร็จอยู่แล้ว

ส่วนจะลาออกจากตำแหน่งในวันไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องรออีกสามรัฐมนตรี
เพราะเขาจะลาออกพร้อมกันอ้าวสรุปก็คือรอก่อน
พร้อมจะลาออกแต่รอก่อนรออีกสามคนที่เหลือว่าเขาพร้อมวันไหน
พร้อมเมื่อไหร่ออกพร้อมกันสี่คนแน่นอน ส่วนช่วงเช้าวันนี้ก็มีการจับตาไปที่พรรคพลังประชารัฐ
ค่ะเพราะว่านายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักเนี่ย
ลาราชการนะเตรียมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์
การเลือกตั้งของพักด้วยตัวเองเลยหลังจากที่ผ่านมาเนี่ย
มักจะใช้เวลาช่วงวันหยุดดำเนินกิจกรรมทางการเมือง
ซึ่งหลังประชุมก็บอกว่าจะมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนด้วยนะคะ